พาไปที่จังหวัดชัยภูมิกันก่อนนะคะเพราะว่านี่เขาบอกว่าเดือนหกแล้วใช่ไหม
เขามีการจัดงานประเพณีเดือนหกเป็นงานบุญประเพณีเดือนหกนะคะ
กว่าสามหมื่นคนค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ

ใช่ค่ะนี่คือภาพบรรยากาศที่บริเวณศาลเจ้าพ่อพญาแล
หนองปลาเท่าอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะคะ
จะเห็นได้ว่าทั่วทั้งบริเวณนี้เต็มไปด้วยสีเหลือง
เหลืองอารามจากชุดสวยของบรรดานนางรำเนี่ย
แต่งกายด้วยชุดไทยพื้นบ้านนะคะออกมาร่ายรำกันกว่าสามหมื่นคน
โดยที่ประชาชนชาวชายภูมิเขาพร้อมใจกันออกมาร่ายรำแบบนี้
ก็เนื่องจากว่าเป็นการเปิดงานประเพณีบุญเดือนหกค่ะ
เพื่อเป็นการสักการะและรำลึกถึงคุณงามความดี
ความกล้าหารความจงรักพักดีความซื่อสัตย์ของเจ้าพ่อพญาแล
ที่ได้สร้างบ้านแปลงเมืองชายภูมิขึ้นมา
จนเจริญรุ่งเรืองตราบเท่าทุกวันนี้แหละ
จึงถือว่าเป็นวันที่สำคัญมากของจังหวัดชายภูมิอีกหนึ่งวันนะคะ
ถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะค่อนข้างร้อนมากเลยทีเดียว
ร้อนเหรอ ร้อนค่ะคุณดูแสงแดดที่แผดเผาออกมานะคะ
แต่ถึงแม้ว่าจะร้อนขนาดไหนก็ไม่สู้พลังแห่งความศรัทธาถือว่าภาพนี้นะคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพบรรยากาศที่
คนที่มาร่วมงานแล้วคนที่พบเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ดูสิคะงานนี้ยิ่งใหญ่มากนะคะ
เต็มถนนแบบนี้ค่ะรำกันด้วยแบบว่าแรงศรัทธาและความตั้งใจนะคะ
ก็เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันของชาวชายภูมิ
ก็เลยออกมาจากบ้านมาทุกคนมาช่วยกันอนุรักษ์สืบสาร

วันสำคัญของชายภูมินะใช่